ตรวจสอบสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้านในประเทศไทย
สำหรับพื้นที่สีแดงตอนนี้มีทั้งหมด สิบสี่ จังหวัด
ความหมายของพื้นที่สีแดงคือ
พบการป่วยทั้งในคนและในสุนัข
รวมทั้งมีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสองเดือนนี่คือพื้น
นี่คือความหมายของพื้นที่สีแดงนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วเป็นจังหวัดในภาคอีสานตอนล่าง
ที่มีการระบาดแล้วก็ประกาศให้เป็นพื้นที่สีแดงนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ไปนะคะบอกว่าจะมีมาตรการเพิ่มขึ้น

เกี่ยวกับคำว่าภาษีสุนัข

จะต้องดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็รับผิดชอบด้วยการเสียภาษี
รวมทั้งหลังจากนี้จะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
เกี่ยวกับคนที่ละเลยสัตว์เลี้ยงของตัวเอง
เรื่องนี้เป็นแนวคิดนะคะซึ่งนำเสนอคนที่พูดถึงก็คือ
นายแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุขปลัดกระทรวงสาธารณสุข
กล่าวถึงสาเหตุการระบาดของโรคพิสุนัข
บอกว่าหมาแล้วก็แมวตอนนี้ในประเทศไทยมีประมาณสิบล้านตัว
และประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยให้ความสนใจ
เอาสัตว์เลี้ยงของตัวเองไปฉีดวัคซีน
เลยทำให้มาสู่การระบาดของโรคซึ่งเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้นะคะ
บางคนเลี้ยงก็เลี้ยงอย่างเดียวจริงนะเลี้ยงแล้วก็เล่น
เพราะเขาน่ารักดีแต่พอโตขึ้นกลายเป็นสุนัขจรจัดไปนะคะ
ส่วนที่มีข้อเสนอให้เซ็ตซีโร่หมาแล้วก็แมว

การกำจัด กำจัดสุนัขจรจัด
ย้ำว่าเฉพาะสุนัขจรจัดนะคะก็คือการการุญย

ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขเห็นว่าเรื่องนี้มีอย่างอื่นที่แก้ไขได้นะ

เช่นการเก็บภาษี
ถ้าเลี้ยงสุนัขหลายตัวก็เก็บภาษีไปสิ

ถ้าใครเอาหมาแมวไปปล่อยก็ควรมีโทษด้วยเหมือนกัน
ในอนาคตต้องวางระบบให้คนเลี้ยงสัตว์จะต้องดูแลสัตว์อย่างใกล้ชิดอย่างดี
ไม่ใช่ตอนเด็กน่ารักโตขึ้นเอาไปปล่อย

ส่วนที่มีกระแสข่าวเกี่ยวกับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า

ฉีดไปเขาก็ยังเป็นโรคอยู่ดีเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้ได้รับคำยืนยันจากนายสัตวแพทย์อภัยสุทธิสังอธิบดีกรมปศุสัตว์
บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเก่า
วัคซีนที่ไม่มีคุณภาพเกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้ว

ปัจจุบันนี้เป็นวัคซีนที่มีคุณภาพ
และถูกต้องตามหลักเกณฑ์ของออย.
ซึ่งวัคซีนเหล่านี้กรมประสุทธิ์จะเอาไปใช้ในพื้นที่
ที่มีการเกิดโรคและก็จุดเสี่ยง
ส่วนกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
จะฉีดในพื้นที่อื่นที่ไม่ใช่จุดเกิดโรค
หน้าที่ความรับผิดชอบแตกต่างกันไป
แต่วัคซีนที่ใช้ในตอนนี้ในประเทศไทยได้มาตรฐานแน่นอนนะคะ
ส่วนมาตรการหยุดการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า
เมื่อพบโรคระบาดทางประสุทธิ์เจ้าของพื้นที่
ก็จะดำเนินการประกาศเป็นเขตโรคระบาดสัตว์ชั่วคราว
และเร่งกำจัดโรคให้เสร็จสิ้นภายในสองเดือน
ด้วยการฉีดวัคซีนให้กับสุนัขแล้วก็แมวในรัศมีห้ากิโลเมตร
ครอบคลุมทุกตัวด้วย

จะมีการเริ่มต้นการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
หากเจ้าของไม่เอาสัตว์เลี้ยงของตัวเองเนี่ย
ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า
มีโทษปรับนะคะตัวละสองร้อยบาท
บังคับใช้แล้วนะคะพฤษภาคมนี้นะคะ

ถ้ามันเลี้ยงอยู่สี่ตัวแล้วไม่เอาไปฉีด

และตอนนี้เองทีมงานประสูจัตว์ของทุกจังหวัด
ทำงานอย่างเต็มที่นะคะที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
อาสาประสุทธิ์มาฉีดวัคซีนให้กับหมาและแมวจรจัดกว่า สองร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ
อาศัยอยู่ภายในวัดทุ่งตาน
ซึ่งเจ้าอาวาสวัดทุ่งตานบอกว่าหมากับแมวกลุ่มนี้

แล้วก็เห็นว่าช่วงนี้มีข่าวเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าระบาด
ก็เลยประสานไปที่อบตในพื้นที่นะคะ
ตอนแรกอบตในพื้นที่บอกว่าไม่มีงบประมาณ

เพื่อเอาไปซื้อวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า

และที่ผ่านมาทางวัดก็ได้เขียนป้ายแจ้งญาติโยม
อย่าเอาสุนัขและแมวมาปล่อยที่วัดเลย
ก็มีมาตลอดเหมือนเดิม
ดูจากสถิติถ้านับของกรุงเทพมนครนะคุณ
คุณอย่าคิดว่าสุนัขที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าน

เพราะว่าข้อมูลของกรุงเทพมนาคม

พบว่าสัตว์ที่ติดเชื้อพิษสุนัขบ้าส่วนใหญ่
ร้อยละห้าสิบสองจุดเจ็ด เป็นสัตว์จรจัด
ร้อยละสิบสี่จุดหกเป็นกึ่งจรจัด
และร้อยละ สามสิบสองจุดเจ็ด เป็นสัตว์ที่มีเจ้าของ

มีเจ้าของก็มีโอกาสติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าได้นะครับ
ดังนั้นถ้าให้หมายเลขของกรุงเทพมหานครไว้นะ

พบเจอสุนัขจรจัดที่มีอาการสงสัยโรคพิษสุนัขบ้าน

ศูนย์ สอง สาม สอง แปด เจ็ด สี่ หก ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด เลยนะฮะ

ฉีดวัคซีนให้แก่สุนัขด้วย